ไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆนักแสดงจากซีรีส์ฮอร์โมนกันหน่อยนะคะ
คว้ารางวัลไกลถึงเกาหลีใต้กันเลยจ้า
มาจ้ะนี่แหละค่ะบันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความยินดีกับทีมซีรีส์ฮอร์โมน
ซึ่งก็จัดเป็นปีแรกที่ปูซานที่เกาหลีใต้
มีผู้กำกับแล้วก็นักแสดงหนุ่มต่อธนภพค่ะ
แล้วก็อีกสองสาวน้องฝนสนันทชัดค่ะ
ทีมงานทุกคนก็จะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในวันนี้นะคะ

รวมไปถึงอีกหนึ่งสาวนะที่ต้องแสดงความยินดีด้วย
ก็ไปที่เกาหลีใต้ที่ปูซานเหมือนกันนะคะ
จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานั่นเองนะจ๊ะ
ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่ามีฉันอยู่ไหม อืมจ้ะ
แสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลด้วยนะคะ